เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้นักเล่าเส้นจะพาไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
กับเมนูบะหมี่เกี๊ยวแสงจันทร์เจ้าของฉายาบะหมี่จับกังที่ขายดิบขายดีมานานกว่า สามสิบ ปี
ต่อด้วยสุดยอดราเมนซุปขาวข้นสูตรต้นตำรับจากโอซาก้าที่ร้านราเมนมิซาวะ
จากนั้นเดินทางเข้าที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อไปเรียนดูเรื่องราวของเย็นตะโฟเจ้าเก่าแก่
และขายดีที่สุดในเมืองสุรินทร์ที่ร้านเย็นตะโฟเฮียเกียะ